เรื่องของโควิดสิบเก้ายังเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามหนักเลยนะคะ
เชื่อว่าวันนี้หลายคนเห็นตัวเลขแล้ว
ตกใจจริงจริงใช่ค่ะจากเมื่อวานสองพันว่าตกใจแล้ว
วันนี้เกือบสามพันนะคะ
โอ้โหเรื่องนี้คือต้องเฝ้าระวังกันจริงแล้วก็
ยังคงมีเคสต่างมากมายนะคะสำหรับหลายคนที่

เขาบอกว่าเขาป่วยดูแลตัวเอง
พยายามช่วยเหลือตัวเองมาเต็มที่อยู่เก้าวัน

เป็นนุ่มเกมเมอร์ชื่อว่าคุณอัพ
ด้วยความเขาบอกว่าทั้งท้อแท้ทั้งสิ้นหวังจริง
บอกว่าอาการตอนนี้มันเริ่มซุดแล้ว

ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีรถที่ไหนมารับ
คือตอนเนี้ยอยากตรวจ

มารู้ทีหลังว่าพบปะกลุ่มเสี่ยงมาด้วยแหละ
แต่ว่าก็ป่วยไปตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้ ออกไปไหนไม่ไหว
เอาแค่เดินเข้าห้องน้ำนี่ก็จะตายแล้ว อ่า
ก็ พยายามรักษาตัวเองก่อนเพราะที่บ้านมีคนแก่

ลองดู สั่งยาสั่งอะไรมากิน
เพราะว่าแบกสังขารไปตรวจโรงพยาบาล

ไม่ไหวไม่ว่า โรงพยาบาล รอบๆก็ โทรต้องติดต่อยากเย็น

เออ นอนเหี้ยอะไรอิด
แม่ง นี่ โทรหาเจ้าหน้าที่
เออทุกเบอร์เลยอะ หนึ่งสามสามศูนย์

เอาวะ ว่าจะไปตรวจ
ก็ถามเขาว่า มีบริการมารับไปตรวจไหม
เพราะว่าออกไม่ได้ คือ ถ้าจะออกก็ต้องเรียกรถสาธารณะ
ไอ้เราก็ไม่อยากไปแพ้คนอื่นอีก
เขาก็บอกว่าโทรไปอีกเบอร์หนึ่งหนึ่งหกแปด
กูก็รู้เตียงมันไม่เหลือแต่ว่า

เขาจะไม่ไปหรอก
ตอนนี้คือ ตรวจก็ตรวจไม่ได้ไง
ขอความช่วยเหลือไปก็ ทำอะไรไม่ได้
ปรึกษาหน่อยทำไงกันดีวะ
พี่จะ ติดต่อโรงพยาบาลไม่ได้ไงปอน

สภาพผมไม่เห็นนะเนี่ย

นี่น่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายของเขาด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ค่ะเป็นภาพที่เห็นแล้วเห็นใจและหดหูใจมากจริงนะคะ
อย่างที่เขาเล่าอาการบอกว่าเดินแทบไม่ไหวขยับตัวแทบไม่ได้
ไม่มีเสียงพูดนะคะระหว่างการอัดคลิปนี้
แล้วก็ปิดท้ายคลิปด้วยเสียงไอของเขา
ใช่ค่ะคลิปนี้อัดไว้ยี่สิบเมษายนนะคะ
เขาเล่าอาการป่วยของตัวเองที่เขาสงสัยว่าเขาน่าจะติดโควิด
คือเขาเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าเขาได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์กับเพื่อน
ที่เป็นดีเจสถานบันเทิงย่านทองหล่อกรุงเทพ
กลับมาเนี่ยเริ่มมีอาการป่วยมีอาการเหนื่อยหอบหายใจลำบาก
ก็ฟังได้จากเสียงของเขาที่เล่าให้ฟังในคลิปเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนแจ้งเขามาว่า

บอกเขาว่าเขาติดโควิดสิบเก้าเขาก็เลยกักตัวเองอยู่บ้าน
ตั้งแต่สิบสามเมษายนจนถึงสิบเจ็ดเมษายนห้าวันเต็ม
สเตตัสในเฟซบุ๊กบอกว่ารอไปตรวจโควิด สิบเก้า
เพราะโคต้าโรงพยาบาลในพื้นที่เต็มไม่มีโรงพยาบาลไหนรับตรวจ
และเริ่มมีอาการแล้วออกไปเองไม่ไหว
สิ่งที่เขาทำได้ในการที่จะช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นไปก่อนระหว่างรอรถพยาบาลรอเตียงเนี่ย

เมื่อสักครู่นี้อย่างที่เห็นคือเขามีแผ่นแปะลดไข้ที่หน้าผากอะค่ะ
คือช่วยเหลือตัวเองเท่าที่จะทำได้ทุกอย่างนะคะ
จนกระทั่งวันที่เขาไลฟ์คลิปเมื่อสักครู่นี้คือยี่สิบเมษายน
เขาบอกเดินไม่ไหวแล้วอะเดินลุกไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้
กินอะไรไม่ได้แล้วได้แต่นอนติดเตียง
พยายามติดต่อสายด่วนทุกสายที่รัฐแจ้งเอาไว้
เขาบอกสายไม่ว่างเลยเลยตัดสินใจออกมาไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ถ้าจำได้มีประโยคนึงที่เขาบอกว่า
ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยลองมาไลฟ์ดู
ด้วยความสิ้นหวังเผื่อว่าจะมีใครช่วยเขาได้บ้าง
เผื่อจะมีใครติดต่อนำรถพยาบาลมารับตัวเข้าไปรักษาโรงพยาบาลได้บ้าง
หลายคนอาจจะถามว่าเอาถ้างั้นเรียกแท็กซี่เรียกอะไรไหม
เขาบอกว่าเขาไม่อยากขึ้นรถสาธารณะ
เพราะมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้
เดี๋ยวคนอื่นก็จะกลายเป็นผู้ที่เสี่ยงติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปด้วย
จนกระทั่งยี่สิบเอ็ดเมษายนค่ะ
ผลยืนยันว่าติดโควิดสิบเก้าจริง
แต่ว่าเชื้อมันลงปอดไปแล้วค่ะ
เขาเข้าไปปุ๊บต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม เมษายน

ออกซิเจนเหลือแปดสิบมิลลิเมตรประหลอด
อดเสียหายไปร้อยละแปดสิบแล้วอะค่ะ
แล้วสุดท้ายหัวใจหยุดเต้น
คุณหมอพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่เป็นผลค่ะ
เขาเสียชีวิตตอนสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีเมื่อคืนนี้นะคะ

บอกว่าอัพไปสบายแล้ว
ว่าอยู่คนเดียวเหงาไหมเดี๋ยวจะรีบกลับมา
แต่ก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาแล้ว

โทรหาหน่วยงานทุกหน่วยเพื่อให้ได้รอดชีวิต

สถานที่รับตรวจโควิดสิบเก้าแถวบ้านก็ไม่มี

แต่ก็ยังมีความรับผิดชอบต่อสังคม

ก็เลยทำให้สุดหนักแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิต

หลายคนพูดกันเยอะว่าคุณอัพเป็นอีกหนึ่งศพ
ที่ต้องสังเวยให้กับการบริหารจัดการเตียงที่ล้มเหลวของภาครัฐ
เพราะว่าเราก็เห็นหลายเคสแล้วที่รอเตียงว่างไม่ไหวรอสายว่างไม่ไหว
รอรถพยาบาลมารับไม่ไหวจนเขาเสียชีวิตคาบ้าน
นี่นะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะได้มีพิธีชาปนกิจศพให้กับคุณอัพนะคะ
คือทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานกับทางกู้ภัยนำร่างของคุณอัพ
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลาดพร้าวคือทางวัดลาดพร้าวรับทำพิธีให้
ครอบครัวของคุณอัพเล่าให้ฟังว่าอันนี้คืออีกหนึ่งปัญหานะคะ
หลายวัดในกรุงเทพปฏิเสธในการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้ที่เสียชีวิต
จากการติดเชื้อโควิดสิบเก้า ทางครอบครัวบอกว่าติดต่อไปหลายวัด
หลายวัดปฏิเสธแต่ทางวัดลาดพร้าวรับทำพิธีให้ค่ะ
ทันทีที่ศพของคุณอัพไปถึงนะคะที่เมนของวัดลาดพร้าวตอนเวลาประมาณบ่ายสามโมง
ก็มีครอบครัวและคนใกล้ชิดไม่ถึงสิบคนนะคะ
ขั้นตอนการชาปนกิจก็จะมีมาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบ
เก้า นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยใส่ถุงมือประสานนำน้ำยาฆ่าเชื้อ
คอยฉีดพ่นตามจุดบริเวณโดยรอบเมนนะคะ
แล้วก็นำร่างเข้าเตาเผาทันทีไม่มีการเปิดฝาโลง
ใช้เวลาในการประกอบพิธีเพียงแค่สิบห้านาทีนะคะ
บรรยากาศก็ยิ่งเศร้าค่ะเพราะว่าแม่ของคุณอัพเนี่ยเดินขึ้นไปบนเมน
แต่ก็มันมีมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็คือไม่สามารถดูหน้าของลูกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไม่สามารถเปิดโลงได้
ทางวัดก็ต้องพยายามอธิบายทำความเข้าใจเรื่องของการประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ
ไม่มีการสวดไม่มีการทำตามพิธีที่มากไปกว่านี้ทำได้แค่เพียงการชาปนกิจเท่านั้นค่ะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่ชายของคุณอัพนะคะนายกุลเชษฐ์วัฒนผลอายุสามสิบเก้าปี

คุณอุ๋ยคุยกับทีมข่าวทั้งน้ำตาบอกว่าอยากจะให้การเสียชีวิตของน้องชาย
เปลี่ยนแปลงระบบการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพราะถ้าภาครัฐเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใส่ใจประชาชนมากกว่านี้
เห็นความสำคัญของคนป่วยมากกว่านี้
จะได้ไม่ต้องมีใครเสียชีวิตจากการรอคอยเหมือนกับคุณอัพนะคะ
เบอร์โทรศัพท์สายด่วนต่างๆที่ภาครัฐประกาศให้ประชาชนติดต่อเนี่ยค่ะ
ตัวคุณอุ๋ยบอกว่าตั้งแต่ที่น้องชายป่วยพยายามโทรตลอดนะคะไม่ใช่ละเลยนะคะ
โทรติดยากมาก แล้วพอโทรติดเนี่ยนะ ทุกโรงพยาบาลก็จะบอกว่า
คือตอนนี้โรงพยาบาลไม่ว่าง ให้สังเกตอาการอยู่ที่บ้านไปก่อน ค่ะ
อันนี้คือคำตอบที่ได้รับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้น้องชายเสียชีวิตนะคะ
ตัวพี่ชายบอกคือด้วยความที่โควิดสิบเก้าทุกวันนี้ค่ะ
มันไม่ได้เหมือนการระบาดในระลอกแรกๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแสดงอาการ
แต่คนที่ป่วยเขาจะรู้ตัวว่าเขาอาการมันโควิดสิบเก้าแน่
แต่พอรู้ตัวคือเชื้อมันลงปอดไปแล้วอันนี้คือ ปัญหา ค่ะ
คือพี่ชายบอกว่าน้องชายรับผิดชอบต่อสังคมมากนะคะ
รู้ตัวว่าอาการแบบนี้มันคือโควิดสิบเก้าแน่คือน้องไม่ออกไปไหนเลย
สั่งอาหารด้วยซ้ำคุณผู้ชมไม่อยากให้ใครเอาอะไรมาส่ง
ไม่ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะด้วยซ้ำ
เนี่ยค่ะคือพี่ชายบอกว่า แม่เนี่ยนะคะใกล้ชิดกับคุณอัพ
แม่เนี่ยอยู่บ้าน ดูอาการมาสิบวันแล้วนะคะ
ยังไม่มีโรงพยาบาลหรือหน่วยงานไหนพาแม่ไปตรวจโควิด สิบเก้า เลยนะคะ
ทั้งที่แม่ใกล้ชิดกับคุณอัพและคุณอัพเสียชีวิตด้วยโควิดสิบเก้า
อยู่บ้านมาสิบวันแล้วคุณผู้ชม
แล้วคนในบ้านที่ใกล้ชิดนอกจากคุณแม่มีแฟนสาวของคุณอัพ
ตอนนี้ กว่าจะได้ตรวจก็ปลาเข้าไปโอ้โหวันที่ห้าวันที่หก

ทุกคนตอนนี้ติดโควิดเกือบหมดนะครับ

คือเรารู้ตัวกันช้ามากครับ
เพราะว่าข้อกำหนดของพวกคุณคือหนึ่ง
เป็นผู้ใกล้ชิดนะครับผู้สัมผัสเอ
คุณต้องกักตัวสิบสี่วันแล้วต้องมีอาการถ้าไม่มีอาการคุณไม่ตรวจ
คุณก็รู้อยู่ว่าในครั้งนี้ครับ อาการมันไม่ออกครับมันไม่สำแดงครับ
แล้วบางครั้งมันสำแดงเมื่อมันลงปอดไปแล้วครับ
อนจริงครับขอความช่วยเหลือนะครับขอความช่วยเหลือทุกหน่วยงานทุกส่วนครับ
เราต้องช่วยเหลือทุกคนครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
เมื่อคืนผมสูญเสียน้องอยากจะเข้ามาดูแลแม่อยากจะเข้ามากอดแม่
ผมเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าต่างคนต่างกลัวว่าจะติดเชื้อหรือจะเสี่ยงกัน
เพราะว่าเรายังมีคนอื่นข้างหลังอีก วิงวอนจริงครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะ พี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ย คุยกับทีมข่าวของเรา
กับปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้น้องชายเขาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
นายพิพัฒน์วชิระโรธภัยศาลอายุสามสิบสี่ปีเพื่อนของคุณอัพที่เสียชีวิตน่ะนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าคุณอัพเป็นคนแข็งแรงนะคุณผู้ชม
ออกกำลังกายเป็นประจำตอนเพื่อนรู้ว่าติดโควิด สิบเก้า
ทุกคนคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
ทุกคนคิดแบบนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนแข็งแรง
แต่อยู่ดีคือซุดเลยแล้วเสียชีวิตแบบเร็วมาก
เพื่อนยังให้กำลังใจเลยเห็นตอนที่มีการสดผ่าน
บอกว่ามาร่วมงานศพวันนี้เนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าเนื่องด้วยการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า การจัดงานก็ต้องเร็วเรียบง่ายคนมาร่วมงานไม่เยอะ
แต่เพื่อนบอกว่าต้องมา ต้องมาส่งเพื่อนคนนี้ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ ไม่คิดเลยครับเพราะตอนแรกคืออัพเขาปกติเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วปั่นจักรยานด้วย เป็นคนปั่นจักรยานเสือหมอบอะครับ แล้วก็ออกกำลังกายมีขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเกมเขากิจวัตร
เยอะมากครับเป็นคนแข็งแรงสูบบุหรี่ก็ไม่ได้สูบเหล้าก็ไม่ได้ดื่มผมว่ามาตรการอะไรที่ควรเร่งรัดออกมาก็ควรประกาศได้เลยครับอย่ารอให้คนเสียชีวิต
หรือเป็นโควิดจนแบบว่ามันเกินที่จะรักษาได้แล้วอะครับ
คือเข้าใจว่าหมอพยายามแล้วแต่ด้วยความที่เชื้อโรคมันแพร่กระจายไวมากครับ
คือแค่เราดูแลตัวเองอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ
เราไม่รู้ว่าคนที่อยู่ข้างเราเป็นโควิดหรือเปล่าหรืออะไร
เพราะระลอกใหม่มันไม่แสดงอาการเลยครับ
นี่นะคะคือการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกนี้มันไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านๆมา
คือหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจนะคะ
ก็มีกลุ่มตัวแทนของนักการเมืองในพื้นที่ไปพูดคุยกับทางครอบครัวของคุณอัพนะคะ
แล้วก็รับปากว่าจะเป็นธุระในการพาคนในครอบครัวของคุณอัพ
ที่ยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าไปตรวจหาเชื้อ
และถ้าพบเชื้อก็รับปากว่าจะรีบรับตัวไปรักษาให้เร็วที่สุดค่ะ
อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างที่คนพูดถึงกันเยอะมากเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการรอคอยความช่วยเหลือ
หลังจากรับเชื้อโควิดสิบเก้าไปแล้วนะคะ